ภาพพรีเวดดิ้งหรือภาพเวดดิ้งงานแต่งเนี่ย
มันถ่ายรอบเดียวใช่ไหมต้องถ่ายให้สวยที่สุดใช่ไหม
เป็นแบบสุดยอดเลยล่ะเป็นความทรงจำ
แต่ว่าเจ้าสาวคนนี้โกรธช่างภาพคนนี้มากนะฮะ
บอกถ่ายฉันยังไงออกมามือยาวเท้าใหญ่ นี่ครับ อืม
แต่ว่าช่างภาพก็ไประบายนะบอกโอ้โหรูปดีตั้งเยอะไม่ลง
เขาอุตส่าห์ขับรถ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรนะเพื่อให้ภาพเหล่านี้มา
คุณผู้ชมฮะเจ้าสาวรายนี้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้ง
เป็นผลงานของช่างภาพท่านหนึ่งนะครับที่รับงานถ่ายภาพจากสตูดิโอแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดพิสุนโลกห้าหมื่นกว่าบาทแต่รูปที่ได้มาเธอบอก
มือกับเท้ามันยาวผิดปกติจังเลยจัดแสงก็ดูแหม่ดูไม่คือนะ
บางบางหลายภาพเนี่ยนะฮะหลายภาพเนี่ยนะครับเท้าเจ้าสาวยาวผิดปกติ
ซึ่งเจ้าสาวยังเขียนแคปชั่นว่าเทคนิคเท้ายาว นอกจากนี้เจ้าของโพสต์นะครับ
ยังโพสต์รูปที่เธอถ่ายกับต้นกล้วยนี่นี่คุณผู้ชม
คุณผู้ชมว่ามันผิดปกติไหมคุณวราพร เห็นเป็นยังไงฮะสุภาพสตรีครับ
มันก็น่าจะเป็นที่เลนนะคะใช่ไหมคะ เป็นเป็นจังหวะป่ะ
เป็นจังหวะที่วางเท้าแบบนั้นแล้ว เป็นมุม กล้องไหม มุมกล้องด้วยเลนส์ด้วยหรืออะไรอย่างนี้
อ่านะฮะเอาว่ากันไปต่างนานานะครับมีภาพมือผีที่ต้นกล้วยด้วย
มีภาพไหมมือผีที่ต้นกล้วยนะฮะนี่ โอ้โหเธอก็ลงเอาไว้นะครับ ไหนมือผี
เจ้าสาวท่านนี้ยังเล่าด้วยเรื่องราว ที่เกิดขึ้นกับเธอบอกว่า
เสียเงินไปครึ่งแสนแขนยังไม่ได้จับมันเป็นมุมมองของช่างภาพ
ที่คนธรรมดาอย่างเธอไม่เข้าใจจริงๆเจ้าสาวคนไหนจะแต่งงาน
ขอให้ดูช่างภาพดีดีอุ้ย นะเทคนิคของช่างภาพคือ
ถ่ายเท้ายาวเป็นข้อศอกมือยาวเท่าแม่นาคพระขนง
ผมไม่ได้พูดเองนะอันนี้เธอพูดนะนะฮะแล้วก็ส่งไฟล์ภาพหลังจากมั่นจบนะฮะ
ว่ากันว่านี่คือเทคนิคอีกเหมือนกันนะครับ
เธอเล่าบอกว่าเธอตั้งใจจะไปพรีเวดดิ้งที่นครศรีธรรมราช
เพราะเป็นสวนกล้วยด่างที่สวยที่สุดในประเทศไทยว่างั้น
แล้วก็ยอมจ่ายเงินเพื่อจะให้ไปถ่ายภาพสวนกล้วยดังกล่าว
ตัวเธอไปเครื่องบินส่วนช่างแต่งหน้าช่างภาพไปรถส่วนตัว

พอไปถึงนะครับถึงเวลาจะถ่ายพรีเวดดิ้ง
ทุกอย่างก็ดูปกติดีแต่พอถึงวันที่ต้องใช้ภาพ
ช่างภาพส่งไฟล์ภาพมาให้เลือกบอกว่าทำไม่ทัน
เธอก็เลือกไปสองรูปสองภาพซึ่งช่างภาพก็แต่งให้
แก้แล้วก็แก้อีกไม่รู้กี่รอบเธอบอก
ภาพที่ได้มาดูแปลกเท้ามันยาวแขนมันยาว
ต้นกล้วยด่างที่ตั้งใจจะไปถ่าย
แต่พอถ่ายออกมาก็เหมือน ต้นกล้วย ปกติ ทั่วไปคือคุยไลน์กันดึก
ไม่ด่างดั่งใจเลยย้ำบอกว่าหากช่างภาพติดต่อมา
เพื่อพูดคุยเจรจาเธอยินดีนะและยืนยันว่า
ขอให้แยกประเด็นระหว่างร้านกับช่างภาพนะฮะ
ลองฟังเธอเล่าหน่อย
มันโอเคหรือเปล่ากับการถ่ายภาพแบบ
คือสวนกล้วยด่างหนูไปชี้เลยนะว่า
เธอต้องถ่ายต้นนี้นะต้นนี้นะต้นนี้คือ
มีแค่สองต้นในในประเทศเพราะว่าพี่เขานำเข้ามานั่นนู่นนี่เนอะ
ไปถ่ายไปชี้เลยนะว่าหนูต้องการต้นนี้ต้องการต้นนี้

อุ้ยทำไมเป็นแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเท้ายาวมากแล้วก็ในมุมของเจ้าสาวหนูคือผู้บริโภค
หนูไม่ใช่ช่างภาพหนูก็ไม่รู้ว่า
ไอ้การใช้แสงแบบนี้มันเป็นเทคนิคเหรอ อะไรแบบเนี้ย

แต่ว่าภาพบางส่วนมันก็ยังพอได้

แต่ไอ้ที่แบบเป็นชุดหลักจริงอะ
คือมันไม่ได้เลยทั้งหมดไฟล์ภาพอะนะ
มาฟังช่างภาพเขาบ้างดีกว่า
ช่างภาพเขาบอกออกมาชี้แจงเรื่องนี้
บอกว่าเขาเป็นช่างภาพมาสี่ปีแล้วนะ

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาน้อยใจเหลือเกิน
นะครับเพราะเขาบอกเขาก็ตั้งใจทำงานเต็มที่
เขากับทีมงานต้องสลับกันขับรถจากพิศนุโลก

รวมระยะทาง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรได้
เพื่อถ่ายงานพรีเวดดิ้งให้ลูกค้า

ทำไมลูกค้าไม่ลงรูปอื่นบ้าง ตีว่าผมนั้นทำงานได้ไม่ไม่ดีทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงในฐานะการทำงานตรงนี้มากๆเลยครับซึ่งมันกลายเป็นว่าคนอื่นที่เขาเห็นนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าผมมาทำงานได้ไม่ดี
มีการเข้าใจผิดไปมากเลยครับว่าผมมารับค่าตัวขนาดนี้ทั้งที่ความจริงมันอยู่ในราคาแพ็คเกจที่เขาได้ตกลงกับทางทางร้านที่ที่ว่าจ้างผมอีกทีนึงครับ

ว่าผมสามารถแก้ไขงานที่ถ่ายมาแล้วได้
แต่ทางเจ้าสาวมีการโทรไปบอกกับทางร้านว่า
อยากให้ผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการถ่ายงานใหม่ทั้งหมด

ซึ่งผมถามเหตุผลกันว่าคือผมผิดอะไร
อันนี้คือประเด็นที่ผมมองว่าผมเองทำหน้าที่ของผมได้เต็มที่แล้วครับ
แล้วตรงนี้มันเกินความรับผิดชอบที่ผมต้องรับผิดชอบไปครับ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะ

บางคนก็บอกว่าเข้าใจช่างภาพเหมือนกัน
คือต้องแบ่งเรื่องแบบนี้คุณจะขับรถไกลแค่ไหนเนี่ย
คนที่เขาอยากได้รูปลูกค้าอยากได้รูปดีทุกรูป
ไม่ใช่บอกว่าพอลงรูปไม่ดีทำไมรูปดีไม่ลง
อันนี้ต้องแยกกันจริงนะด้วยความเป็นธรรม